มันทองยันเปลือกเลยอร่อยหรือเปล่าไม่รู้

อยู่หน้าร้านทุเรียนตะมุตะมิชื่อชื่อร้านชื่อร้าน
นะครับอยู่ในตลาดสดศรีมหาโพธิปราจีนบุรีครับ
เรียกลูกค้าแวะเวียนมาซื้อทุเรียนนะครับ
ตั้มเจ้าของร้านบอกว่ารับทุเรียนมาขายห้าตัน

ลูกนี้มันเหลืองยันเปลือกเลยแปลกตาดีนะครับ

ก็เลยเอาดอกไม้ทูบเทียนมาบนบานสารกล่าวนะครับ

ก็มีลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าแวะเวียนมาดู
แล้วก็มาซื้อทุเรียนอย่างที่ขอไว้จริงนะ
ส่วนโชคลาภล่ะพี่มันจะเกี่ยวมันจะคล่อง

เขาบอกว่าที่แน่นับภูทุเรียนได้สี่ภู
แต่คิดว่าจะนำไปเป็นตัวตั้งผสมกับเลขอื่น
งวดสิบหกพฤษภาคมพี่นี่สุดยอดจริงครับ

เดี๋ยวพาไปดูหน่อยค่ะจอมปลวก

มาดูหน่อยสิคะว่าจอมปลวกนี้จะมีเรื่องเลขอะไรบ้าง
เพราะว่าจอมปลวกนี้เนี่ยนะคือเขาบอกว่าให้โชคกับชาวบ้าน
อยู่หลังบ้านเลขที่ สี่ศูนย์ศูนย์ หมู่ สอง ที่ประจันตคามของปราจีนค่ะ
แล้วเมื่อวานเนี่ยนะชาวบ้านเอาเครื่องเส้นไหว้ไปเพียบเลยนะ
เอาไปจะไปแก้บนเพราะว่าชาวบ้านอะ
เขาถูกรางวัลกันยกหมู่บ้านเลยอะงวดที่แล้วอะค่ะ

ว่าโอ้โหก่อนวันที่จะออกรางวัลนะนะ
หลานสาวเห็นเลขจากเศษถุงปุ๋ยที่มันผูกขาดขาดแล้วเนี่ยนะ

ก็เลยเอามือถือถ่ายมาแล้วก็แชร์ภาพต่อไป
มีการตีเลขเด็ดกันด้วยจนถูกรางวัล

คราวนี้เนี่ยเขาก็อยากให้โชคต่อโชคไงคะ
เอาเลขก้านทูบไปเสี่ยงโชคดูเลขก้านทูบหน่อย
จุดมาแล้วได้เลขอะไรโอ้โหชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ
แล้วเขาบอกว่ามันใกล้เคียงกับบ้านเลขที่บ้านเลขที่อะไรนะ
สี่ร้อย อันนี้สี่ศูนย์สี่ ลองดูนะคะอ๋ออันนี้สี่ ศูนย์สี่ ครับอืมโอ้ครับครับ
ไปต่อทางภาคเหนือคุณผู้ชมชาวบ้านเขากลัว
เฮ้ยจะมีอาเภษหรือเปล่า ฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาล ทำไมอะ
เพราะไปพบรอยร้าวรอบพระสอหรือว่าคอนั่นแหละค่ะ
ของพระเจ้าฝนแสนหาครับเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ของวัดล่ามช้างเลย
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ตามเรื่องนี้หน่อย โดยได้ไหว้สักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์
อย่างพระเจ้าฝนแสนห่าเนื้อสำริดเงินขนาดหน้าตักยี่สิบเก้านิ้ว
ตรงนี้คุณผู้ชมที่ร้าวตรงนี้นะ
แล้วพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์นี้อายุร่วมเจ็ดร้อยปีครับ
ชาวบ้านสังเกตเห็นรอยร้าวอย่างชัดเจนวัดก็เลยอัญเชิญออกมาร่วมขบวนแห่
ให้ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวส่งน้ำในประเพณีสงกรานต์ที่ผ่านมา
เจ้าอาวาสอย่างพระครูประหลัดอานนท์บอกว่าชาวบ้านเชื่อกันว่า
พระเจ้าฝนแสนหาเนี่ย เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง
บันดาลให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล
พอเห็นรอยร้าวแบบนี้ใจคอไม่ดีเกรงว่าจะเกิดอาเพศ
แล้วส่งผลให้ฝนแรงอากาศมันจะแรงและร้อนหนักมากขึ้น
วัดก็เลยแจ้งให้กรมศิลปากรทราบเรื่องแล้วครับ
จะได้ส่งเจ้าหน้าที่มาร่วมตรวจสอบและซ่อมแซมบูรณะต่อไปครับ